ไปดูเหตุการณ์โลมาเกยตื้นตายกันหน่อยนะคะ
สองจุดหลักที่ชนบุรีกับที่ภูเก็ต

ชาวบ้านไปพบโลมานอนตายเกยตื้นอยู่บริเวณโขดหิน
หาดอ่างศิลาหลังวัดโกมุท
ในตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองชนบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองอ่างศิลาก็ไปตรวจสอบ
ไปพบว่าโลมาเป็นโลมาอิรวดี
ตัวผู้เจริญพันธุ์เต็มวัยลำตัวยาวกว่าสองเมตร

น่าจะตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์
ที่ลำตัวเนี่ยนะคะไปพบเศษอวนติดมาด้วย
แล้วก็คาดว่าคือช่วงมรสุมไง

โลมาหนีเข้ามาในฝั่งไปติดอวนชาวประมง

ซึ่งตอนนี้ได้มีการประสานไปที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล
มหาวิทยาลัยบูรพานำไปผ่าพิสูจน์
หาสาเหตุการตายต่อไปนะคะ

ที่หาดลายิอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
ชาวบ้านก็ไปพบเช่นเดียวกันเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
โลมาไม่ทราบเพศไม่ทราบสายพันธุ์
ถูกคลื่นซัดเกยตื้นมาตาย
สภาพคือมีบาดแผลที่ปากปากหัก
มีเลือดไหลออกมาจากปากลำตัวคลีบ
ก็มีร่องรอยการขีดขวนจำนวนมาก
อาสากู้ภัยนำซากโลมามาส่งต่อที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการตาย
ห่างจากชายฝั่งไปสักประมาณสามร้อยเมตร

ไหว้วนไปเวียนมาเวียนมาเวียนไป

ประสานผู้ประกอบการเฝ้าสังเกตการณ์
หากพบโลมาเกยตื้น

ก็เกรงว่ามันจะมาเกยตื้นแล้วมันตายเนี่ยนะ